กันที่ข่าวนี้เหมือนกันนะคะให้ความสนใจกับข่าวนี้หลายคนเหมือนกัน
แม่นกน้อยอุไรพรเป็นยังไงบ้างเรื่องคดีความ
เห็นบอกว่าตำรวจเรียกไปแล้วก็เออไม่ว่างไปพบสักทีนึงนะคะ
มือคือเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมแม่นกน้อยนะหวนคืนเวที
เมื่อคืนมีการแสดงโชว์เปิดวงเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากที่หยุดไปเพราะเป็นช่วงหน้าฝนบรรยากาศที่บริเวณลานเพลินค่ะ
บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ก็ได้จัดตั้งเป็นเวทีนะคะมีฉากเป็นพญาศรีสุโธนาคราชค่ะ
แล้วก็พญาสุวรรณนาคราชด้วยนะคะหันหน้าเข้าหากันล้อมด้วยรั้วสังกะสีค่ะ
ก็มีแฟนเพลงไปร่วมชมการแสดงกันอย่างคึกคักเลยคุณผู้ชม
โดยช่วงเช้าค่ะคุณแม่นกน้อยแล้วก็ลูกวงนะ
ได้มากราบไหว้สารปู่ขุนเดชเจ้าของที่เก่าค่ะ
ซึ่งเป็นสารตั้งอยู่ภายในบริเวณบ้านพัก
แล้วก็เปิดเผยว่าได้อธิษฐานขอพรเป็นพิเศษ
คือให้หมดหนี้หมดสินนั่นเอง
หลังจากที่มีคดีความนะคนเป็นห่วงกันเยอะเลย
มีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่ากับการจ้างงาน
นกน้อยบอกว่ายังมีเจ้าภาพมาจองคิวงาน
ไปจนถึงนู่นเลยคุณผู้ชมปีหกสี่ค่ะ
ส่วนงานในต่างประเทศก็มีแถบยุโรปอเมริกาเดนมาร์ก
แล้วก็เยอรมันแล้วก็ลาวค่ะไปแบบแบบมินิคอนเสิร์ตนะคะ
คือถ้าไปวงใหญ่ค่าใช้จ่ายมันเยอะ

นอกจากนี้ค่ะยังเปิดเผยถึงกรณีที่ไม่สามารถ
ไปพบกับตำรวจก่อนหน้านี้น่ะ
เพราะว่าไม่พร้อมต้องทำมาหากินค่ะ
แล้วก็แม่นกน้อยบอกว่าก็ไม่ได้คิดจะบิดพลิ้วใดนะ
วันที่ แปด ตุลาคมนี้จะไปพบตำรวจแน่นอน
แม่นกน้อยว่างั้นค่ะ คนเฮามันมีเส้นทางที่จะต้องทำมาหากินค่ะแม่
ไปธุระของแม่ก็ไปคอนเสิร์ตนี่แหละค่ะ ก็ไปเรามีกิจที่จะต้องทำยังไม่พร้อม ที่ที่จะไปตามหมายเรียก
นี้ไหมคะ แล้ววันที่แปดที่เขาทางตำรวจเขาจะให้ไปเราพร้อมไป แปดนี้ พร้อมไปค่ะพร้อมไปค่ะ ค่ะแมนค่ะบ่มีบิดผิวเลยค่ะ เมื่อวานนี้รู้จักบรรยากาศภาพบรรยากาศนะคะ
ในการแสดงเปิดวงเนี่ยหลายคนก็ให้ความสนใจ
บงชาวบ้านก็มาดูกันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยววันที่แปดตุลาคมนี้
แม่นกน้อยบอกเองแล้วนะว่าจะไปพบกับคุณตำรวจหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเรียกมา
ก็ไม่ได้ไปคบเขา ก็บอกไปนะคะว่าไม่ได้คิดจะหลบหนีเพราะว่าก็ไปออกงานทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เรื่อย ๆ แบบนี้
ก็ต้องทำมาหากินก็ต้องกินต้องใช้อีกลูกวงอีกเป็นร้อยนะคะก็

คดีความก็ว่ากันไปเรื่องเห็นอกเห็นใจก็ว่ากันไปเหมือนกัน
เอาว่าให้กำลังใจแม่นกน้อยด้วยนะคะ